เข้ามาสู่ช่วงเชฟกระทะหล่อกันต่อนะคะ

โอเคโอเคตอนนี้เราทอดไก่เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่จะมาทำน้ำซอสสองอย่างด้วยกัน

เป็นสไตล์เอเมนู

กำลังมาแรง โอเค อะ มามา

แต่ไก่แค่นี้จริงก็น่าทานแล้วนะมันกรอบกรอบ

เริ่มอันดับแรกคือต้องใส่อะไรก่อนคะ

ประมาณสี่สี่ช้อนโต๊ะครับ สี่ช้อน
ก็น่าจะประมาณถึงตรงนี้ครับ

ผม ครับ ใส่เลยนะ ขโมยขโมยวิชาฝั่งนี้กันนะเดี๋ยวเรา หลังจากนั้นเราก็

ก็ใส่กระเทียมเข้าไปเลย ใส่กระเทียมเข้าไป

พอกลิ่นมันเริ่มออกอะไรอย่างนี้แล้วก็

น้ำผึ้งหมดถ้วยนะครับ หมด

แล้วก็น้ำปลาหนึ่งช้อน

น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ

แล้วก็โชยุสองช้อนโต๊ะครับ

เต็ม โอเคไหม อ้าว อ่า เต็มก็ได้ครับวันนี้
แล้วก็กระเทียมทุบไปเลยครับ กระเทียมโท

โอเคครับกลับมาที่ของเราดีกว่าครับ ครับผมก็หลังจากที่เนยละลายเล็กน้อยแล้วก็กระเทียมเปลี่ยนสีนะฮะเราก็จะใส่ ซอสพริกเข้าไปก่อนครับ กลับมาที่ของเราค่ะ

คุณผู้ชมใส่ซอสพริกสี่ช้อนโต๊ะนะจ๊ะ

แล้วก็เดี๋ยวเราก็ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยก็อันนี้ก็แล้วแต่

ผมว่าใส่สักสองก่อนแล้วกันครับ แล้วก็

เรียบร้อยฮะ โอเค

เหลือแค่งากับพริกป่นเท่านั้น

ใจเย็นครับผมผมตกใจ

อะ กันค่ะ

นี่ มีติ๊บต๊บอะไรหรือเปล่า
ไม่มีดูสิหน้าตาดีมาก หน้าตาดีดูดีดูดี
ของเราล่ะ ของเราก็ต้องเต็มอยู่แล้วครับ

เต็มห้า เต็มห้าโอเคโอเคโอเค
หน้าตาเนี่ยออกมาดูดีมาก
ต้องลองชิมก่อนใครจะชิมของใครก่อน

ได้ได้แหมเราก็นึกว่าเอองั้นเดี๋ยวเราชิม
ไม่อ๋อตัวเองชิมของตัวเองก่อนโอเคโอเคเดี๋ยวเราชิมเลย เชฟ
ให้เท่าไหร่ดีอะ ความอร่อยของเรา
เราต้องให้คะแนนเต็มอยู่แล้วครับห้าคะแนน อ๋อ อ่าอ่า
อันนี้ได้ห้ากับห้าเป็นสิบคะแนนของเราบ้างค่ะกัน
ทั้งสองแม่บ้านเลยโชว์ฝีมือซะถูกอกถูกใจเชฟ
จนเชฟต้องเทคะแนนให้ไปหมดหน้าตักถึงสิบคะแนน
ต็มๆ ขอปรบมือดังๆให้สองแม่บ้านอ่อมไอเลยค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะเชฟคิดเชฟกันมากๆค่ะ ขอบคุณมากครับผม
นะมาอีกนะ ได้เลยครับผม ต้องมาอีกอะ

สัปดาห์หน้าเนี่ยนะพี่อ๋อมพูดเลยนะว่าเมนู เป็นอะไรอะ

เขาบอกว่าจะทำให้ฮอร์โมนสาวมันแบบว่าพุ่งกระชู

แน่นอนสิเออไม่รู้เมนูอะไรที่ทำให้ฮอร์โมนสาวมันพุ่งกระฉูด
รอมาเจอเราในคราวหน้านะคะ ห้ามเบี้ยว เอาแบบ

โซเซ

ในช่วงผู้ชายในฝันค่ะ